สาวท้องแก่อายุ สิบเก้า ปีนะคะใกล้คลอดค่ะ
และได้ขอความช่วยเหลือจากกู้ภัยเมืองพัทยา
หลังจากนั้นค่ะระหว่างที่นำตัวส่งโรงพยาบาล
คลอดกระทันหันแต่แม่และเด็กปลอดภัยดีค่ะ
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสว่างบริบูรณ์เมืองพัทยา
จังหวัดชนบุรีกำลังช่วยเหลือนางสาวนรเนธพินโยภาพ
อายุ สิบเก้า ปีที่ซ้อนรถจักรยานยนต์เข้ามาขอความช่วยเหลือ
ขณะที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่บริเวณจุดรับแจ้งเหตุ
หน้าห้างโลตัสพัทยาใต้ริมถนนสุขุมวิท

หลังจากที่มีอาการปวดท้องใกล้คลอดปากมดลูกเปิด
เจ้าหน้าที่จึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลบางละมุง
แต่ว่าขณะที่กำลังเคลื่อนย้ายส่งโรงพยาบาล
น้ำคร่ำไหลและมีศีรษะเด็กนั้นโผล่ออกมาค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงจำเป็นต้องจอดรถปฐมพยาบาล
เพื่อรอทีมแพทย์มาทำคลอดภายในรถ
ซึ่งทั้งแม่และทารกเป็นเพศชายนะคะปลอดภัยดี

ทราบว่าอาการของแม่และเด็กปลอดภัยแล้วนะคะ

แต่ว่าขณะนี้ยังไม่สามารถสอบถามกับแม่ของเด็กได้

ต้องพักฟื้น หนึ่งถึงสอง วันค่ะ